ครับเราตามความคืบหน้านะครับเพื่อจะหาข้อเท็จจริงให้กับคลิปคลิปนี้นะครับซึ่งวันนี้ได้คุยกับหลายคนเลย นะตัวผู้ที่เป็นคนที่อยู่ในคลิปที่เขาบอกว่าเป็นร่างทรงหรือว่าจะเรียกว่าหมอผีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นร่างทรงหมอผีผู้รักษาคุณไสย แต่คนวิพากษ์วิจารณ์เยค่ะ อืม อะว่า
การรักษาเนี่ย คุณไปลูบไปคลำไปล้วงไปควักอะไรเขาโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเอออย่างนี้มันถูกไม่ถูกยังไงนะฮะเอาไปดูคลิปอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ
นี่ฮะระหว่างที่รักษาก็จะมีท่องมงท่องมนต์อะไรไปใช่แต่มือก็แบบเหมือนมีรูปมีคลำมีล้วงมีดึงมีควักอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเป็นเหมือนกับรีดสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายเขาอ้างแบบนี้ไง
เพราะแต่ละคนที่มารักษาเนี่ยคือโอ้โหบางทีก็ป่วยหลายโรค รักษายังไงก็ไม่หาย มานี่แป๊บเดียวหายเลย แข็งแรงเลย ถูกมนต์ดำถูกคุณไสยมาต้องดึงมันออก นี่นะฮะ ค่ะ อา คนที่อยู่ในภาพเนี่ยที่เป็นผู้รักษา ที่เป็นร่างทรงหรือว่าจะเป็น หมอผี หมอรักษาอะไรก็แล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะฮะ เขาชื่อว่านายสายยนนามสกุล
รับจ้างทั่วไปแล้วไปเกิดประสบอุบัติเหตุแบบรุนแรงถึงสามครั้ง
แต่ไม่ตายนะฮะรอดชีวิตมาได้คนนี้ครับนายสายยนนะ
เขาก็พยายามติดตามหาความจริงว่าเออทำไมเขาถึงเจออุบัติเหตุรุนแรงสามครั้ง
แม้จะรอดชีวิตมาได้แต่ก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
มีหมอดูคนนึงมาบอกว่านายสายยนเนี่ยเป็นคนมีองค์
ก็เลยมีคนที่ติดตามมานะครับแล้วก็ต้องไปเรียนศัยศาสตร์กับหมอศัยศาสตร์
จนทำให้นายสายยนมีความรู้เรื่องการรักษาเกี่ยวกับการรักษาคนที่โดนของโดนคุณสัย
เพราะว่าเขาเป็นคนมีองค์ก็เลยไปเรียนมาจนมีวิชา
วิชาของเขาก็คือใช้นิ้วมือใช้ฝ่ามือควักล้วงนะไปตามหน้าอก
ตามอวัยวะเพศของคนไข้ เขาบอกว่าเขารักษากันแบบเนี้ย
แบบเดียวกันทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับแล้วก็คิดค่าครูคนละสามสิบสองบาท
บาทนะครับที่เขาคิดค่าครู คนไข้ที่มารักษากับนายสายยนต์
จะมีลักษณะคือป่วยเป็นโรคที่หมอรักษาไม่หาย นายสายยนรักษาได้ครับ
ปวดข้อปวดกระดูกเดินไม่ได้หอบหืดโรคอื่นอีกมากมายเยอะแยะ
รักษาด้วยการใช้พลังในการควักเอาคุณสัยเอาสิ่งเลวร้าย
ออกไปจากร่างกายของคนนั้น นี่นะฮะ คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของเขานะครับอยู่ที่บ้านท่าห้วยหมู่สามตำบลหนองย่า
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเป็นบ้านและเป็นสถานที่ที่ใช้ในการรักษาคนป่วย
ของนายสายยนนะ แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่บ้าน เนื่องจากที่บ้านเนี่ยบอกว่าไปทำงาน ค่ะ
จังหวัดตราดนะครับ ได้เจอกับแม่ของนายสายยนนะครับ
แม่ชื่อนางบุญสมอายุแปดสิบเอ็ดปีนะ แม่บอกว่าลูกชายเนี่ย ชื่อสายยนต์
สังทองชื่อเล่นชื่อหิน เป็นร่างทรงปู่สมิงพราย ร่างทรงปู่สมิงพราย
แม่บอกว่าคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเป็นการรักษาคนป่วยของลูกชายจริง
แต่ไม่ใช่การทำอนาจารย์อย่างที่หลายคนเข้าใจ นี่คือการรักษาคนที่ถูกคุณไสยมนต์ดำ ค่ะ
ลูกชายใช้ฝ่ามือและใช้มีดหมอขูดไล่สิ่งไม่ดีออกจากร่างกายเท่านั้น
ไม่ได้ใช้มือล้วงจับควักขยำหน้าอกอะไรพวกนี้ไม่ใช่หน้าอกอวัยวะเพศไม่ได้ไปล่วงเกินอะไรเลย
รวมถึงการทำน้ำมนต์ปลุกเสกให้คนป่วยได้ดื่มกินเนี่ย แล้วก็อาบเพื่อรักษาโรค
ลูกชายของเธอได้เข้าสำนักร่างทรงและร่ำเรียนวิชาการรักษาคนป่วย
จนสามารถเปิดรักษามาได้เป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว แต่ไม่ได้เปิดเป็นสำนักร่างทรงนะฮะอันนี้แม่บอกนะครับ
เปิดแค่รักษาคนป่วยเวลามีคนมาไม่ได้เปิดสำนักร่างทรง ในการรักษาจะใช้พื้นที่บริเวณหลังบ้าน
เป็นจุดอาบน้ำมนต์แล้วก็รักษา ที่ผ่านมามีคนรักษาหายนะครับ แม่บอกว่ารักษาหายเยอะด้วย
แล้วก็ไม่เคยมีใครไปแจ้งความดำเนินคดีเรื่องถูกกระทำอนาจารย์ นะฮะ เนื่องจากทุกครั้งก่อนที่จะรักษา
ลูกชายจะขออนุญาตคนที่มารักษาก่อน และมั่นใจว่าลูกชายที่ทำไปก็คือเพื่อรักษาคนจริง
ฉวยโอกาสกับผู้หญิงหรือว่าหลอกลวงประชาชน
อ่าต้องไล่ไล่เขาก็ไม่ได้ไล่แบบเขาก็ไม่ได้จับขย่ำนะเขาแบบว่าเขาเขาใช้ เนี่ย
แล้วข้างล่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปล้วงไปค้นนะ

ข้างนี้ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยสองข้างเนี่ยค่ะ
ก็คือการ อะปาดไปปาด
ไม่มีนี่แค่แค่ปาดอย่างนี้

เขาไม่เคยว่าเออจะไปทำร้ายหรือว่า
เจ้าของเขาไม่ยินยอมอะไร
เราไปข่มขืนทำอย่างนี้มันผิด

เจ้าของตัวเขาก็อนุญาตให้

ก็คือตอนนี้ก็ยังไม่มีใครไปแจ้งความอะไร

ทางพี่สาวกับพี่เขยของนายสายยนด้วยนะครับ
บอกว่านายสายยนไม่ได้เปิดสำนักร่างทรง
หรือว่ารักษาคนป่วยแบบเป็นอาชีพเป็นกิจจะลักษณะนะ
เป็นการรักษาแบบเป็นรายไปนะ
โดยคนป่วยที่มารักษาส่วนใหญ่

ไม่มีการเรียกเก็บเงินค่ารักษาด้วย
มีแต่เงินค่าครูให้ใส่พานค่าครู
จำนวนสามสิบสองบาทเท่านั้น
ส่วนในคลิปที่เห็นว่ามีการล้วงมือเข้าไป

พี่เขยกับพี่สาวเนี่ยบอกว่า
นี่คือการดึงเอาสิ่งของไม่ดีออกจากตัวคนป่วย
ก่อนจะรักษาจะบอกกับคนป่วยแล้วก็ญาติแล้วนะ

ต้องมีการล้วงเข้าไปเพื่อดึงสิ่งไม่ดีออกมา
หากคนป่วยหรือว่าญาติไม่สบายใจ
หรือไม่อนุญาตเขาจะไม่ทำ

ที่ผ่านมานายสายยนรักษามาแล้วพันกว่ารายนะฮะ

ทุกคนหายจากสิ่งที่มารุมร้าวหมด

แล้วทุกครั้งใครจะถ่ายครกถ่ายคลิปอะไรเก็บไว้

แต่ไม่มีการเผยแพร่เท่านั้น
หากไม่มีการขออนุญาตกันก่อน
อกจากนี้ทางพี่สาวกับพี่เขย

ซึ่งก็หายจากความเจ็บปวด
แล้วก็เจอแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต

ถ้าอยากจะให้รู้ว่าลูกศิษย์แต่ละคน

เป็นยังไง ที่ที่โพสต์โพสต์ไว้อะ เพราะแต่ละคนที่มารักษาจะอนุญาตญาติที่แฟนพาเมียมารักษาอาบน้ำมนต์อย่าง
มันไม่เหมือนกันเขาก็อนุญาตว่า ถ้าไม่จริงก็คงไม่มีไม่มีคนบอกปากต่อปากไปแล้วเขาก็มากันเยอะๆ
อ๋อแปลว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็มีความเชื่อว่ามันหาย อ่าคนที่มารักษาแล้วพอเขาหายเขาก็
ไปพูดให้ให้คนเพื่อนเขาฟังพอดีแล้วคนที่มีอาการเป็นเหมือนเขาเขาก็พามาอ่าเหมือนปากต่อปาก
มองกันให้ดีดิครับว่าหลอกลวงป่ะถ้าหลอกลวงก็คงโดนมานานแล้วไหมครับ ก็คงต้องโดนมีคนที่แบบผู้เสียหายแจ้งความมานานนี่มาทำมาสิบปีสิบกว่าปียี่สิบปีแล้ว
ส่วนตัวพี่เชื่อไหมว่าเขามีของจริงๆสามารถรักษาหาย ผมผมพูดตรงๆว่าผมเชื่อ เพราะผมก็เคยให้เขา
บอกว่าก่อนที่เธอจะเข้าไปรับการรักษาเธอมีอาการไม่สบายใจนอนไม่หลับ
ปั่นป่วนหัวใจคล้ายคนโดนของ ชีวิตเจอแต่มรสุม
เลยตัดสินใจไปอาบน้ำมนต์ยืนยันว่าทั้งหมดเป็นวิธีการรักษา
ไม่ใช่การทำลามกอนาจารย์ หลังรับการรักษาเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
รู้สึกว่าร่างกายและจิตใจดีขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นได้เจอแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
แค่การรูดขึ้นมาไม่ใช่การขย่ำขยี้ แค่รูดผ่านเฉย รูดผ่านขึ้นมาผ่านข้างตรงนี้ข้างจักรแล
ขึ้นมาแล้วก็ผ่านผ่านกลางหน้าอกอะ เขาไม่ได้ขย่ำของเราเลย เหมือนว่าเขาดึงสิ่งไม่ดีออกจากตัวเราไปอะจ้ะ เขาแล้ว
จะล้วงให้ตรงกลางเนี้ยกลางสดือเราอะ
ใช่แล้วตอนนี้พอนั้นมันก็โล่ง

แล้วก็เอามีดหมอใช่ไหม

เราสมัครใจที่ให้เขาทำ

เพราะว่าหนูโดนกับตัวเองแล้ว

และหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจก็ไป
ไปบ้านนายสายยนไปตรวจสอบเรื่องนี้

การกระทำของนายสายยนต้องตรวจสอบว่า
เข้าข่ายละเมิดหรือผิดกฎหมายข้อไหนอะไรหรือเปล่า
ช่อฉนหลอกลวงประชาชนไหม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ

หรือมีใครไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
เจ้าหน้าที่ก็พร้อมจะเรียกตัวนายสายยนมาดำเนินการ

ตอนนี้ก็เก็บข้อมูลการรักษาของนายสายยนต์อยู่นะคะ
ว่าเป็นการรักษาถูก

เพราะมันมีประเด็นเรื่องของการให้ดื่มน้ำล้างเท้าของพ่อแม่

รวมไปถึงที่นายสายยนพ่นน้ำ

บอกว่าเป็นการปัดเป่าความซวย
น้ำละอองฝอยอะมันแพร่เชื้อโรคไง

จากปากตัวเองไง นี่ค่ะ โอ้โห
ยิ่งช่วงนี้เขาต้องป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้ากันอยู่
ถูกต้องครับ มันก็สุ่มเสี่ยงอะนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าหากใครคิดว่าได้รับความเสียหายจากกรณีนี้นะครับ
สามารถไปแจ้งความได้กับพนักงานสอบสวนในท้องที่นะฮะ
เพื่อให้รวบรวมพยานหลักฐานตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถ้ามีผู้ที่เขาไม่ยินยอมคิดว่าเป็นผู้เสียหายแล้วไปแจ้งความ
มันก็จะเข้าข่ายกระทำผิดถ้าดูจากคลิปนะก็คือกระทำอนาจารย์
หากผู้เสียหายคนนั้นยังไม่เกินสิบห้าปีถึงจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ก็ถือว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
ปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนเรื่องการรักษาเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องการไปลงไปรูป
ไปจับอะไรเขาเนี่ยนะ เรื่องการรักษาโรคด้วยวิธีทางศัยศาสตร์แบบนี้
พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะบอกว่านี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
ที่อาศัยความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านซึ่งอาจมีการแฝงตัวมาลักษณะมิจฉาชีพ
เพื่อมาหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อและเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้
ถ้ามีคนแจ้งความมันก็จะมีความผิดฐานช่อโกงมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
หรือหากมีเจตนาหลอกลวงคนทั่วไปผ่านการโฆษณาต่างเพื่อประโยชน์ของตัวเองโดยตรง
ก็ถือว่าเข้าข่ายความผิดช่อกงประชาชนอันนี้โทษก็จะหนักขึ้น
ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับตัวนายสายยนนะคะนายสายยนสังทองหรือในหินอายุสี่สิบสามปี
ที่อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงปู่สมิงพรายที่เป็นคนรักษาอาการป่วยตามคลิปภาพที่เห็นนะคะเขาจะบอกว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ บางคนมีแค่
ข้างซ้ายที่อื่นไม่มีผมก็ไม่สามารถที่จะล่วงละเมิดในการที่จะจับส่วนต่างๆตามร่างกายเขาก็จะใช้มีดเอา นะแต่คนที่ว่าโดนหนักจริงๆมารักษา มันจะมีทั้งหน้าอกที่ช่องคลอด ผมก็ต้องขออนุญาต ว่าขออนุญาต
ดึงจับหรือว่าเอาของที่ไม่ดีออกจากตรง จุดเล่นลับ ตรงนั้น ซึ่ง ก็อย่างที่ผมรายงานมาแล้วว่า ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตจากคนป่วย
คนป่วยนี่ไม่ใช่คนจิตจิตตกจิตวิปริต ถ้าคุณไม่มาเป็นเอง
คุณก็อย่าคิดว่าผมพูดเล่นไปนะก็ผมก็ต้องบอกแล้วว่า
หมอขออนุญาตจับแล้วกัน ถ้าจับแล้วรักษาแล้วถ้ามันไม่หายนะ
ผมก็ต้องขออภัยเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้พิเศษ
แล้วก็มาตีข้าวประโคมข้าวว่าผม ในด้านลบ
คลิปเต็มๆคลิปจริงๆซึ่งมีมากมายหลายคลิปที่อยู่ในเฟซ
เป็นคลิปที่ผมขออนุญาตในการรักษาหมด
มีทั้งคลิปที่ใช้มีดไล่อย่างเดียวไม่มีการจับหน้าอกไม่มีการล้วงช่องคลอด
ก็มีทำไมคุณไม่เอามาแชร์

ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านเขาอยู่ที่จังหวัดตราดนะฮะ
แต่ว่าเราก็ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยเจ้าตัวเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ